ของเราได้มีการประมวลภาพนะคะ

ไปรอต้อนรับคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจังหวะชุลมุนนิดนึง
เมื่อพระเคร้อยล้านบุกมานะคะ
เดี๋ยวไล่เรียงค่อยไล่เรียงตามลำดับตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ตอนเช้านี่มวลชนคนเสื้อแดงก็ไปรอต้อนรับกัน
ติดป้ายข้อความทางเข้าฝั่งถนนวิภาวดีรังสิต
อาคารผู้โดยสารอากาศยานส่วนบุคคล

มีรถแห่เปิดเพลงเต้นกันแบบนี้ค่ะ
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตื่นเต้นดีใจนะคะ
ดีใจที่ได้เจอคุณทักษิณนายกในดวงใจรอคอยกันมานาน
แต่มวลชนคนแสอแดงบอกว่าเข้าใจแหละว่าอยู่ไกล
รอรับแบบไกลอาจจะมองไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรตั้งใจมารับ
พอเครื่องบินของคุณทักษิณลงจอดโอ้โหเสียงเฮลั่นเลยค่ะ
โดยเฉพาะช่วงที่คุณทักษิณออกจากประตูอาคารผู้โดยสาร
โอ้โหคุณผู้ชมลองดูบรรยากาศตรงนี้อีกสักครั้งนึงค่ะ

บางคนก็น้ำตาคลอเลยนะคะเมื่อคุณทักษิณมาถึง
ระหว่างที่มวลชนคนเสื้อแดงกำลังตะโกนบอกรักคุณทักษิณที่ด้านหน้า
นะคะ อย่างที่มิ้วบอกมันมีเหตุชุลมุนนิดนึง พระเคร้อยล้านค่ะ
นี่มาแบบนี้ เจ้าหน้าที่ต้องรีบเรียกแท็กซี่
และนิมนต์ออกจากพื้นที่ย้อนไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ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

กว่านี้ เขาก็คงเกรงใจพระเหลืองกันแล้วฮะ ก็เลยค่อยพาออกไป
สำนักพุทธยังไม่ได้มาตรวจสอบเลยใช่ไหมเพราะหลายกรณีนะฮะหลังจากที่ที่บอกว่าไปบวช
จะมีแนวเหล็กมากั้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีตำรวจคอยดูแลความเรียบร้อยทั้งด้านในและด้านนอกนะคะ
ก็มีกลุ่มนักเรียนสิทธิ์เก่าโรงเรียนมงฟอร์ตรุ่น สองพัน
เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของคุณทักษิณมาชูป้ายให้กำลังใจค่ะ
ส่วนที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
ตำรวจก็นำรั้วเหล็กแผงกั้นมาวางยาวเลย สี่ร้อย เมตร
มีรั้วรวดหนามด้วยนะคะปิดทางเข้าออกเพื่อความเรียบร้อยนะคะ
ก็มีการติดป้ายประกาศว่าห้ามเข้าเป็นพื้นที่ควบคุม
ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปไม่ได้
พอขบวนรถที่ควบคุมตัวคุณทักษิณมาถึงเรือนจำ
มวลชนคนเสื้อแดงก็ตะโกนส่งเสียงต้อนรับโบกมือชูป้าย

แต่สิ่งที่ท่านได้รับนะคะมันกลับตลปัด
เพราะวันนี้เราเรา อยากจะสื่อสารนะคะ
ว่าเราอยากจะขอความเป็นธรรมให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง

เนาะ จะปักหลักกันอยู่ถึงกี่โมงคะ ใช่ค่ะ อ่า
จนกว่าจะรู้ว่าท่านปลอดภัยนะคะ
เรามีเท่านี้จริงนะคะ
เราไม่ได้มาสร้างความปั่นป่วน
เราไม่ได้มาสร้างความวุ่นวาย
เรามาให้กำลังใจบุคคลที่เรารักและรอคอย
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูล่าสุดที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพหน่อยนะครับ
สถานที่คุมขังคุณทักษิณชินวัฒน์นะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานสดเข้ามานะครับ

ครับเกือบสิบชั่วโมงแล้วนะครับที่คุณทักษิณชินวัฒน์นะครับถูกคุมตัวมาที่ เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
จากการสังเกตเมื่อช่วงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่ามีรถของราชธรรมเข้าออกเรือนจำพิเศษกรุงเทพสามคันนะครับ
ทั้งรถพยาบาลแล้วก็รถตู้ของทางราชธรรมนะครับ
เมื่อเวลาประมาณสักสิบเก้านาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ
ก็มีรถตู้ของราชธรรมนะครับขับเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ก่อนจะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีก็ขับออกมานะครับ
ทีมข่าวของเราก็ได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้านหน้านะครับว่า
มีอะไรเกี่ยวกับคุณทักษิณหรือไม่นะครับก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณทักษิณนะครับ
น่าจะเป็นการสัญจรเข้าออกตามปกตินะครับ
แล้วก็มีรถสายตรวจนะครับของสนประชาชื่นเองก็มาตรวจตามห่วงเวลาขณะเดียวกันนะครับ
ก็มีรถ โรงพยาบาลราชธรรมนะครับเข้าออกสองรอบเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหากเกิดอะไรที่ผิดปกติเกี่ยวกับโรคของคุณทักษิณนะครับ
ก็สามารถที่จะส่งตัวไปยังโรงพยาบาลราชธรรมได้ซึ่งอยู่ห่างเพียงร้อยเมตรนะครับ